เอาล่ะวันศุกร์นี้วันลอยกระทง
ต้องถามคุณดาวว่ามีคู่ไปลอยกระทงหรือยังหรือว่ามีกระทงหรือยัง
ยังไม่มีเลยสักอย่างเดียว
คุณผู้ชมใครจะสมัครส่งข้อความเข้ามาหาคุณดาว

เป้าหน่อยพื้นที่สวนจตุจักรเอาใกล้แล้วกัน
แถวนี้ใครว่างนัดมา ใครว่างนัดมา
ตอนนี้ในโลกออนไลน์เขามีหนุ่มขับรถบิ๊กไบท์คนหนึ่ง
คุณผู้ชมโอ้โหหน้าตาดีทีเดียวอัดคลิปทำกระทงขาย
สาวก็ไปแห่กรี๊ดแต่ไม่รู้ว่าไปกรี๊ดกระทงหรือว่าไปกรี๊ดคนทำกระทง

ให้คุณผู้ชมดูนะคุณจะกรี๊ดใครระหว่างกระทงกับคนทำกระทง

เดี๋ยวซูมให้คุณดาวดูให้ชัดหน่อย

ขายของไงเดี๋ยวนี้ขายของเขาก็ต้องมีเต้นบ้างไง
มันต้องมีจุดขายไงนะฮะ
นี่เลยเป็นลีลานะหั่นหยวกกล้วยเสร็จเอาขึ้นมาเต้น
แล้วก็มีภาพเข้าไปเอาหยวกกล้วยมาจากในป่ากล้วยนี่ไง

ก็สาวคงจะลอยกระทงกัน
แล้วก็คงอยากจะลอยกระทงกับคนขายมากกว่าหรือเปล่า

คือเนี่ยฮะคนนี้เขาเป็นนุ่ม

ก็คลิปนี้ถูกโพสต์ในผู้ใช้เฟซบุ๊ค
ชื่อว่าวรพงศ์รอดทองหรือเอิร์ทครับ
ระบุข้อความว่ากระทงทำจากกล้วยแน่นแข็งแรง
ร้อยแล้วไม่หลงทางอันละสามสิบห้าบาทสามอันร้อย

อุดหนุนแนเดอร์พี่น้องเด้ออย่างนี้นะฮะ

พูดใหม่ ไปไปอุดหนุนนะเด้อพี่น้อง
มันต้องแบบนี้ไงมันถึงจะเข้ากันนะฮะ
คือเขาบอกพี่กัดขายกระทงเลยให้ไปซื้อได้เลย
ใครสนใจก็แวะเวียนไปซื้อได้กันเลยนะฮะ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมนะฮะก็มีชาวเน็ตแห่เข้าไปแชร์กันถล่มทลายรับวันลอยกระทงที่ กำลังจะมาถึงโดยเฉพาะสาวเล็กสาวใหญ่สาวจริงสาวเทียมก็เข้าไปแสดง ค่ะ
ใหญ่บางคนหยอกล้อว่าเอ๊ะบริการส่งฟรีหรือเปล่า

เราก็อยากจะอำนวยความอยากได้อยากได้ความสะดวกจากการซื้อสินค้ามีไหมล่ะส่งถึงที่
ไม่น่าจะมีนะเออก็คงไม่น่าจะส่งถึงที่หรือเปล่า
คือเขาอยู่อุดรเนี่ยผมเชื่อว่าคนกรุงเทพอยากสั่ง

อ๋อ มาถึงแล้วดอกไม้คงจะพังไปหมดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็มีหลายพื้นที่นะคะในกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ สามสิบห้า สามสิบห้า สวนสาธารณะ แต่ว่าปิดไป ห้า นะคะ
ลอยได้ สามสิบ สวนสาธารณะทั่วกรุงเทพนะคะ